ช่วงนี้จะพาไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในจังหวัดนครราชสีมาค่ะ
กรณีที่กลุ่มคนร้ายเนี่ยนะมาด้วยกันก็คือขับรถมาคันหนึ่ง
แล้วก็มีรถมอเตอร์ไซค์มาอีกคันหนึ่ง

จนรถจักรยานยนต์หรือว่ามอเตอร์ไซค์เนี่ย
ชนกับรถกระบะที่จอดอยู่ข้างทางนะคุณผู้ชมค่ะ
เมื่อเกิดเหตุการณ์แบบนี้แล้วก็ลงมาทำร้ายคู่อริกันนะคะ
เหตุการณ์นี้เนี่ยทำให้มีผู้บาดเจ็บนะคะ
สองรายด้วยกันนะคะเป็นสาวธอมอาการสาหัสเลย
แล้วก็กล้องวงจรปิดบันทึกภาพเอาไว้ได้
ตอนนี้ตำรวจก็เตรียมขอหมายสาร

คุณผู้ชมเห็นคลิปภาพกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
กรณีที่วัยรุ่นก่อเหตุขับรถ
แล้วก็รถจักรยานยนต์ไล่ตามทำร้ายคู่อริ
ในเขตเทศบาลนครนครราชศรีมา
ก็คือรถแล้วก็เสียหลักพุ่งไปชนกับกระบะที่จอดอยู่ข้างทาง
มีผู้บาดเจ็บนอนแน่นิ่งสองราย
ก็คือนางสาวทักษิกาวันไทยสงฆ์
คนนี้เป็นสาวธอมอายุสิบแปดปี
แล้วก็นายกิติพงศ์พลกรังอายุสิบเก้าปี
ค่ะ กลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุเนี่ยนะคะจอดรถ
แล้วก็วิ่งเข้ามารุมทำร้ายซ้ำ
เตะทั้งกระทืบทั้งใช้ไม้ทุบตีแล้วก็ใช้เก้าอี้ฟาดแบบนี้ค่ะ
โดยเฉพาะสาวธอมบาดเจ็บสาหัสปางตาย
มดลูกแล้วก็ลำไส้ฉีก
มีเลือดออกในช่องท้องกระเพาะปัสสาวะแตกศีรษะแตกหลายแห่ง
แพทย์ก็ต้องผ่าตัดนะคะในช่องท้องแล้วก็เย็บบาดแผลไปกว่าสี่สิบเข็ม
ส่วนนายกิติพงศ์พลกรังอายุสิบเก้าปี

ขณะนี้สองคนเนี่ยก็รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมา
แล้วก็มีเพื่อนผู้ชายอีกคนนะคะคนนี้วิ่งหลบหนีไปได้
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นประมาณ ห้านาฬิกาของวันที่ สิบเก้า มิถุนายน

รองผู้กำกับการสอบสวนสภ.โพกลางพันตำรวจโทพิชัยเชิดชูบอกว่า
ตอนนี้กลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุติดต่อเข้ามอบตัวแล้วหนึ่งราย
ก็คือในวันเฉลิมวงชมพูอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
คนนี้เป็นคนขับรถเก่งนะคะในการไล่ติดตามกลุ่มผู้บาดเจ็บก็คือคนนี้
เฉลิมสารภาพว่าเป็นผู้ขับรถไล่ตามกลุ่มผู้บาดเจ็บจริง
แต่ว่าไม่ได้ลงจากรถไปทำร้ายกลุ่มผู้บาดเจ็บ

และจะให้เจ้าหน้าที่ศูนย์พิสูจน์หลักฐานไปตรวจสอบหาหลักฐานเพิ่มเติม

ก็คือร่วมกันทำร้ายผู้อื่นจนบาดเจ็บสาหัส
แล้วก็อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวไปก่อน
เนื่องจากว่าผู้ต้องหาเองก็ไม่ได้มีพฤติการหลบหนีค่ะ
การนี้เนี่ยมีผู้ก่อเหตุประมาณสัก หกเจ็ด คนได้นะคะ
ตอนนี้พนักงานสอบสวนก็เร่งรวบรวมพยานหลักฐาน
คาดว่าทั้งหมดนี้จะออกหมายจับได้ภายใน หนึ่งถึงสอง วันนี้ค่ะ